สนับสนุนโดยบัตร บี First Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
กลับมาสืบสาวเรื่องราวกันต่อค่ะคุณผู้ชมช่วงพักเบรกเมื่อสักครู่ได้ไปหาอะไรทานรองท้องกันแล้วหรือยัง
ถ้าไม่แล้วก็ขอบอกเลยว่าช่วงนี้หิวหนักกว่าเดิมเวอร์
ปรุงให้เสร็จเลยใช่เอาละคลุกเขาให้เข้ากันเสร็จปุ๊บเราก็ชิมได้เลยนะครับผม
นี่เลยเส้นปลาโอ้ลักษณะมันมันบางมากเนอะ ใช่ค่ะ
มันคือถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ว่าเป็นเส้นปลาเลยใช่ลูกค้าบางท่านคิดว่าเส้น
แต่จริงจริงมีที่เดียวในประเทศไทยค่ะแบบนี้ มันจะมีความแบบให้เราเคี้ยว
ใช่ มันจะเหนียวเหนียวเหมือนเหมือนกินไส้เป็ดนะ ค่ะคล้ายคล้าย
แต่ว่าไม่เหนียวขนาดนั้นไม่กรอบขนาดนั้น หนึบหนึบแล้วก็ปรุงรสเลย ใช่ค่ะไม่กรอบ
มันก็ลงตัวเลยค่ะพอดีแทบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะครับผม
ก็มาดูลูกชิ้นกันบ้างเรากินลูกชิ้นที่มันเป็นลูกชิ้นปลาเปล่าแล้วกัน
อันนี้ก็นุ่มนุ่มค่ะหยุ่นหยุ่นก็มีความหอมของปลา
ใช่เพราะว่าเราเป็นเนื้อปลาแท้ เป็นลูกชิ้นรวมมิตรลวกจิ้มค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือ
ลูกชิ้นรวมมิตรลวกจิ้มนะอันนี้คืออะไรอะ จิ้มกับอะไร อ่าคือกล้วยนึ่งค่ะ
ความนุ่มของมันใช่ค่ะแล้วก็มีความกรอบแล้วก็เหนียวของลูกชิ้นข้างใน
ค่ะ มีที่เดียวค่ะ เป็นสูตรดั้งเดิมของร้าน ไม่เคยทานที่ไหนเลย อืม อื

ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ แปดสิบกว่า แปดสิบกว่าปีแล้วค่ะ

จุดเริ่มต้นที่มันเป็นยังไงเล่าถึงประวัติร้านให้ฟังหน่อยสิ
ตั้งแต่แถววงเวียนยี่สิบสองเขาเป็นรถเข็นมาก่อน
กงนี่เป็นคนที่ไหนเป็นคนจีนค่ะ

แล้วก็เอาความรู้ในเรื่องของการทำลูกชิ้นมาจากเมืองจีนเหรอ?

มาแปดสิบปีตลอดเวลา อ่าไม่ค่ะจะมีบางตัวที่ว่าเพิ่ง

เด็กอะพี่มุ้ยได้มีส่วนร่วมอะไรในการทำที่ร้าน

แล้วก็ตอนเด็กก็ช่วยช่วยที่ร้าน
ช่วยที่บ้านนะคะก็พอเรียนจบมาก็ทำไปทำงานแล้วก็มาต่อยอดที่บ้าน

คือยังไม่มีความทันสมัยของของเทคโนโลยีเข้ามา

ไหน ก็ส่งในระแวกนี้แหละค่ะคุณอาเป็นคนส่งเอง
พอเริ่มมีแอปพลิเคชันเรื่องของการขนส่งขึ้นมา

นะครับสำหรับการที่ต่อยอดธุรกิจของครอบครัวที่มีอยู่
และให้ทันยุคทันสมัยคือของโบราณมันจะได้ไม่หายไป

อาจจะส่งเนี่ยต้องโทรที่ไหน
โทรมาที่ร้านนะคะเบอร์ศูนย์สองสองสี่หนึ่งศูนย์สองหกห้าค่ะ

ก็จะมีของตัว Facebook นะคะชื่อเพจก็คือ

เป็นเบอร์โทรร้านที่ให้ไปนะเราก็แอดไว้ได้เลย
แล้วก็สามารถที่จะสั่งไปได้
สำหรับคนที่อยากจะมาทานที่ร้านล่ะร้านเปิดปิดกี่โมง

ค่ะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสามโมงเย็นค่ะ

ร้านอยู่ถนนสุโขทัยนะคะตรงข้ามสวนรื่นฤดีค่ะ อ๋อตรงข้ามสวนรื่น

เป็นชื่อที่มาของร้านว่ากิจสนาสวนรื่น

ได้ฟังเรื่องราวของร้านกฤษณาแล้วเนี่ย

ที่รสชาติความเก่าแก่ยังคงอยู่ดั้งเดิม
เข้ามาช่วยให้ความอร่อยในตำนานนี้ให้ไม่หายไป
ใครอยากลิ้มลองรสชาติลูกชิ้นปลาสูตรแปดสิบปี
ก็สามารถโทรไปสั่งได้ที่ร้านกิจสนาเลยนะคะ
แต่กองทัพยังคงต้องเดินด้วยท้องต่อไป

ขอบอกว่าช่วงนี้ชาวโชคชัยสี่เตรียมเฮ
แต่จะเฮเรื่องอะไรให้เฮียน็อตเขาเฉลยแล้วกันค่ะ

เราข้ามฝั่งกันมาที่โชคชัยสี่นะครับ

คอนเซ็ปต์เสิร์ฟร้อนอร่อยเร็ว
ฟรีย่านโชคชัยสี่แบบไม่มีขั้นต่ำครับ

เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

ร้านนี้เขาใจดีใจป่าใจปั้มจริงค่ะคุณผู้ชม
ก็มีบริการจัดส่งฟรีทั่วโชคชัยสี่ย่านดังยอดฮิตแบบนี้
ลูกค้าชาวโชคชัยสี่จะไม่ love ได้ยังไงล่ะ
คะ สวัสดีครับ น้องเชษครับนี่นะฮะแห่งร้านจับยวนแม่พลอสวัสดี ครับ
ย่านโชคชัยสี่แห่งนี้ ไอเมนูที่เราเดลิเวอรี่มีอะไรบ้างอะ ครับ
ก๋วยจั๊บญวนข้าวคลุกกะปิครับแล้วก็เมนูในร้าน
คือทุกเมนูเลย ส่งหมดเลย อัตราค่าส่งเราคิดยังไง ครับ ครับผม

ฟรีเหรอ ครับผมในในโชคชัยสี่นะครับ
เฉพาะในโชคชัยสี่เนี่ยฟรีหมดเลย ครับผม

ก็ถ้าใกล้เคียงก็อาจจะมีค่าบริการนิดหน่อยครับ

สำหรับชาวโชคชัยสี่ช่วงนี้อย่าลืมนั่งชิดติดจอไว้ให้ดีนะ
เพราะถ้าชมเรื่องราวของจับยวนแม่พลอย
จบแล้วอยากจะทานก๋วยเตี๋ยวก๋วยจับร้อนก็สามารถสั่งได้เลย

ให้เจ้าของร้านเขาเฉลยให้ฟังแล้วกันค่ะ

จับยวนแม่พลอยเข้าไปดูก็จะมีเมนูหลากหลายเลย

แล้วถ้าสมมุติว่าพี่ไม่อยู่ในย่านโชคชัยสี่ล่ะ

เลือกชื่อร้านครับจับยวนแม่พลอยครับผม

โอ้โหรวดเร็วทันใจสะดวกด้วยเนอะ
วิธีการสั่งอาหารจากร้านจับยวนแม่พลอยกันไปแล้ว

จะได้ไปเห็นหน้าตาของเมนูก๋วยจับยวนสูตรเด็ดกันแล้ว

นาดไหนไหนไหนไหน เอาละครับบุกเข้ามาในครัวแล้วเรามาดูอย่างแรกกันนะนะ

ในน้ำซุปเคี่ยวก็คือใส่หัวใจเท้ากับกระดูกหมูครับผม

นี่คือสัดส่วนที่เราทำจริงจริงเลยใช่ไหม ใส่อะไรครับ ใช่ครับ
ใส่ผงปรุงรสครับผมเป็นของทางร้านครับ
คืออันนี้เป็นคิดค้นสูตรขึ้นมาเองเลย ใช่ครับ

ส่วนประกอบมีกระเทียมพริกไทยครับผม กระเทียมพริกไทย.
แล้วก็เป็นหมูบดครับเอาไปผ่านกรรมวิธี
ผ่านกรรมวิธีให้กลายเป็นผงเนี้ยนะ อืมอ๋อมันมัน ครับผม
มันครบเครื่องเรียบร้อยแล้วกลิ่นมันหอมทีเดียวครับแล้วยังไงครับ
แล้วก็ผงชูรสไม่มี ร้อย เปอร์เซ็นต์ครับ ไม่มีผงชูรสนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์

อะลองไปดูส่วนผสมอื่นครับ
เอาละครับมาดูส่วนผสมอื่นของจับยวนกันนะครับมีอะไรบ้างเอ่ย

คือไปถึงที่เลยครับแล้วเส้นของเราจุดเด่นอยู่ตรงไหนครับ
แป้งมันน้อยครับผมไม่เหนียวมากครับ

ลื่นคอนะครับผมนี่คือเส้นที่มาจากอุบลนะครับ
ซึ่งก๋วยจับยวนที่ส่งตรงมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนี้
ทางร้านเลือกใช้แบบเส้นสดเท่านั้นค่ะ
เพราะเส้นสดจะมีความเหนียวนุ่มและมีกลิ่นหอมจากแป้ง
มากกว่าเส้นแบบอบแห้งที่ขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป
แล้วมีอะไรอีก

ชิมดิ

คือมันอัดเครื่องแน่นจริงจริง อ่าอะไรหมูยอมแล้วมีอะไรอีก ใช่ครับ

อันนี้ก็ จะปรุงรสของร้านเองครับ

ผงของเราเนี่ยนะ อ๋อผงที่ใช้ได้ทุกงานเลย ใช่ครับ

สองชั่วโมงก็ใช้งานได้แล้วนะครับผมอ่ามีอะไรอีก ไข่
ครับ ครับ ผักชีฝรั่ง อันนี้เป็นหอมเจียวครับ ไข่นกไข่นกกระทานะ อ่าลวกธรรมดานี่อะไรเอ่ย ผักชีฝรั่ง อันนี้ก็

ใหม่ทุกวันนี่นะครับกรอบกรอบเลยอ่าตรงนู้นมีอะไร เห็ดหอมครับแล้วก็เป็นหมูเด้งครับ หอมใหญ่ แล้วก็
หอมใหญ่อะโอเควันนี้สั่งเมนูเลยแล้วกันเอาก๋วยจั๊บยวนหนึ่งที่ เดี๋ยวน้องเพชรทำให้พี่ทานนะพี่ปลอง ได้ ได้ครับ
ส่งท้ายช่วงนี้ด้วยหน้าตาสุดแสนน่าทานของก๋วยจับยวนชามนี้แล้วกันนะคะ